คุณผู้ชมครับพาไปดูอีกหนึ่งเรื่องราวนะครับ
กับเด็กน้อยคนนี้ที่มีความสามารถที่สุดยอดจริง

คุณผู้ชมตัวผมเองและทั้งสองท่าน

โดดยางโดดยางเก่งมาก
ตอนนั้นถุงเท้าขาดส้นขาดนิ้วแหว่งเลย

นิ้วโป้งออกมา แสดงถึงความเชี่ยวชาญในการกระโดดยาง

แต่เก้าขวบคนนี้เขามีความสุดยอดในการตีกรอง

นี่รู้จักไหมรู้จักไหม
น้องกายกายกลองไฟ
เฮ้ย บางพุษาคอมโบ
ตีจนกองนี่ไฟลุกเลยทีเดียว

เด็กชายพานุวิทย์อาสาธรรมนะครับ
หรือว่าน้องกายหนูน้อยวัยเก้าขวบ
โชว์ลีลาในการตีกลองสุดเฟี้ยวฟ้าวจริง

เป็นหนึ่งในสมาชิกของวงดนตรี
เป็นวงดนตรีเครื่องแห่ที่มีชื่อวงว่า

โอ้โหเอ็กโคก็มา
โคดังมาก

ดุเด็ดคือดังมากปังมากที่สุด
ไปไหนก็ดังกระหึ่มกระฉ่อนไปหมดเลย

เขาก็ว่างจากการเรียนใช่ไหม ใช่แล้ว

ในการตีกลองแบบนี้จนคนในวงนั้นเห็นความสามารถก็พากันมาร่วมวง
แต่เอาจริงนะน้องเนี่ยเขาอยู่ในวงนี้อยู่แล้วตั้งแต่เด็ก
เพราะว่าคุณปู่คุณปู่ของน้องกายก็คือคุณประกอบเนี่ย
เล่าว่าตัวเขานะทำวงดนตรีเครื่องแห่นี่ประมาณเจ็ดปีแล้ว

แล้วก็มีพ่อของน้องกายเป็นผู้ควบคุมวงเวลาที่พากันออกไปเล่นดนตรีที่ไหนก็จะพาน้องกายไปด้วย
เรียกได้ว่าน้องกายเขาเรียนรู้เรื่องของดนตรีวงแห่เนี่ยนะฮะอายุตั้งแต่เพียงแค่ห้าขวบ

น้องเขาเห็นแล้วชอบอะก็เลยหันมาเอาดีในการตีกลองตีมาเรื่อยจนอายุแปดขวบนั่นแหละ

มือกลองประจำวงฮะลาออกพอดี
ฉายแววฉายฟอร์มจนตอนนี้เป็นตัวจริงมือหนึ่งไปแล้ว
กับมือกลองของวงนี้บางพุษาคอมโบ
แล้วน้องเขาใช้เวลาว่างในช่วงวันหยุดเสาร์อาทิตย์เนี่ย
ไปร่วมตีกลองกับทางวงเขาที่ได้รับการจ้างวาน
ให้ไป วงดนตรีแห่ที่ไหนต่อที่ไหนเสร็จปั๊บก็ได้
เงินค่าขนมมานิดหน่อยน้องเขาบอกว่าเดี๋ยวเก็บเอาไว้
เอาไว้สำหรับเป็นทุนค่าการศึกษา
รวมไปถึงก็ช่วยแบ่งเบาภาระคุณพ่อคุณแม่ไปด้วยนะครับ
ก็ถือว่าเป็นเด็กที่น่าชื่นชมนะ ใช้ความสามารถในการหาเงิน ใช่แล้ว
แบ่งเบาภาระของครอบครัวนะครับแล้วก็ยังช่วยครอบครัวในการทำงานอีกด้วย
มีความสามารถไงบางคนเด็กบางคนเขาก็รู้ตัวตั้งแต่เด็กเนาะ
เขามีความชื่นชอบอะไรแล้วก็ทางครอบครัวเขาก็สนับสนุน
คือเด็กก็มีความคลุกคลีอยู่กับวงดนตรีก็เลยชื่นชอบการตีกลอง
แล้วก็ได้มีการฝึกฝนตัวเองอยู่อย่างสม่ำเสมอ
คือเขาบอกว่าคนเราจะทำอะไรได้ดีอยู่ที่ความขยันและก็การฝึกฝน
และที่สำคัญเรียกได้ว่าเป็นลูกไม้หล่นใต้ต้นเลย
ตกใต้กลองอะค่ะคุณ คือตุ๊บลงมาอยู่ใกล้กอง
จับไม้กลองแล้วตีต่อได้เลยนะน่าชื่นชมมากเลยนะคะ